แล้วก็ในช่วงแรกแบบนี้อยากจะพาไปดูอะไรที่มันใหญ่โตมโหฬาร
อะไรเล็กไม่ใหญ่ตลอดข่าวเช้านี้จัดไปให้เลยคุณผู้ชมค่ะ
ของที่มันใหญ่ของที่มันแปลกเนี่ยนะ
เราจะต้องตามไปดูบุกไปดูเพราะว่าเราจะพาไปเซลฟี่
กับอะไรที่มันใหญ่ยักษ์กันหน่อย
ใหญ่กว่าหน้าผมเลยไหมโอ้หน้าคุณเล็กไปเลยอะถ้าไปเทียบตอนนี้
เออวันนี้รู้สึกว่ามีความภาคภูมิใจเพราะว่าเดี๋ยวไปดูนะ
ว่าใหญ่กว่าหน้าคุณชนะจริงหรือเปล่า
นี่ โอ้โหใหญ่จริงน้องใบตอง
เนี่ยขนาดคุณพี่ที่เขาถืออยู่เนี่ยนะโอ้โหเป็นผู้ชายนะคุณนะ
นั่นน่ะสิยังแบบแทบจะบังตัวมิดเลยอะ
นั่นน่ะสิ นี่คือแค่ไซส์ธรรมดา มันใหญ่มาก
มีใหญ่กว่านี้อีกนะมีมีใหญ่ใหญ่มากจริง
ต้องบอกว่าเป็นความยิ่งใหญ่ที่โอ้โหหาได้ที่ไหนล่ะคุณ
ที่นี่นี่แหละเรากำลังพูดถึงเรื่องของกะหล่ำปลียักษ์ค่ะ
มาดูพิกัดของกะลำปลียักษ์ที่บอกหน่อยว่าที่นี่อยู่ที่ไหน
อยู่ที่บ้านป่าตานหมู่ที่สี่ตำบลบวกค้างอำเภอสรรกำแพง
จังหวัดเจียงใหม่เจ้า
ซึ่งคน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของชุมชนนี้นะคะเป็นชาวยองค่ะ
พยพมาจากการสู้รบเมื่อสองร้อยกว่าปีก่อน
ชุมชนชาวยองบ้านป่าตาลเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมด้วยนะคะที่นี่ก็จะมีการอนุรักษ์ส่งเสริมสืบทอดภูมิปัญญาให้คนรุ่นใหม่ได้ศึกษาเรียนรู้สืบต่อไปด้วย
โดยบริเวณริมรั้วหน้าบ้านของชาวบ้านแบบนี้คุณผู้ชม
ก็จะปลูกกะหล่ำปลีอินซี
ที่ทำให้ผลผลิตออกมาหัวใหญ่ยักษ์ขนาดนี้
แต่ว่าเขาจะไม่มีการใช้สารเคมีใด

เพราะว่าเป็นการปลูกแบบอินซี
ไม่ใช้สารเคมีไม่ใช้ยาฆ่าแมลง
ปลูกหนึ่งครั้งก็คือช่วงฤดูหนาวนะคะ
ซึ่งทำมาแบบนี้ต่อเนื่องหลายปีแล้ว
ทำให้มีนักท่องเที่ยวเดินทางมาตื่นตาตื่นใจ
ก็เข้ามาถ่ายรูปถ่ายเซลฟี่ริมถนนข้างฟุตบาท
ข้างต้นกะลำปลีกันแบบต้องย่อลงไปหน่อยนะ

เป็นหัวไงใช่เวลาจะถ่ายรูปเราก็ต้องทำอย่างนี้

เห็นแบบนี้แล้วใครหลายคนเป็นห่วง
ชอบทานกะหล่ำปีแต่ว่ากลัวจะมีสารพิษตกค้าง
แต่ว่าที่นี่เขาปลูกแบบเป็นพืชอินทรีย์

ไม่มีสารพิษเจือปนไม่มีสารพิษนะคะแล้วที่สำคัญคือเขามา
กะหล่ำปลีที่มันสดมันจะหวานแล้วเอามาผัดกับน้ำปลาแล้วมันก็จะมีกลิ่นน้ำปลานิดนึงมันจะกรอบแล้วก็หวานมาก คิดดูเอาแล้วกันน้องใบ